เรื่องรอบขอบสนามช่วงเย็นนะคะ วันนี้เจอกับพิชชี่วรันทรสมคิดรุ่งโรจน์นะคะ แล้วก็ข้าววิรวิทย์เจริญเชื้อนะคะ
เมื่อวานนี้ทำนักเตะชุดยูยี่สิบสามของไทยทำผลงานได้แบบดีใจมาก
ชนะบาเรนไปห้าประตูต่อศูนย์ต้องถามคนนี้เพราะว่าเขาเข้าไปดูในสนาม
โอ้โห กรี๊ดกันลั่นสนามเลย

ไม่ออกอากาศดีกว่า แต่ดีใจมากนะครับ เพราะว่าเหมือนมันเหมือนกับว่าเป็นการที่เราเรียกศรัทธาแฟนกลับมาโอเคโอเค ค่ะ
เพราะเมื่อวานเนี่ยตอนเข้าไปสนามตอนแรกเนี่ยตกใจเหมือนกันเพราะว่าแฟนฟุตบอลถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับความจุสนามราชมังคลาที่เขาปรับปรุงมานะครับ ค่ะ
ถือว่า เจ็ดพัน กว่าคนเป็นยอดแฟนบอลที่ต้องต้องยอมรับว่าน้อย แต่ว่าหลังจากที่เราชนะในวันในเมื่อวานนี้เนี่ย
ผมยังมั่นใจนะว่าในวันเสาร์นี้ที่เราเจอออสเตรเลียเนี่ยแฟนฟุตบอลจะเข้ามาเชียร์กันเยอะนะครับ
พอหลังจากเมื่อวานนี้ที่เขาเอาชนะได้ ห้าต่อศูนย์ เนี่ย
ความกดดันมันก็หายไป เพราะว่านักฟุตบอลทุกคน
เขาก็ตั้งใจที่จะพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้ว
เหมือนเริ่มต้นใหม่เหมือนเป็นทัพช้างศึกยูยี่สิบสามชุดใหม่
เริ่มต้นจากคนนี้ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม

ที่กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งนะคะ
สุภโชคสารชาติแนวรุกตัวเก่งทีมชาติไทยเมื่อวานนี้นะคะ

ก็บอกว่าดีใจที่กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง

รวมถึงเพื่อนร่วมทีมชาติชุดนี้นะคะ
ถูกวิจารณ์อย่างหนักจากผลงานในศึกซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา

ดีใจที่ทั้งตัวเองและน้องอย่างสุพนัทเหมือนตา
สามารถยิงประตูได้ในเกมเดียวกันนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือช้างศึกไทยสามารถเก็บสามคะแนนได้ค่ะ
ก็ดีใจที่ที่เราเหมือนแบบ เหมือนแบบโดนโดนว่ามาอะไรอย่างเงี้ยจากจากซีเกมเนี้ยแต่ว่าพวกเราก็แบบ
เก็บคำคำคำด่าอะไรเงี้ยมามาสู้กันอะไรเงี้ยครับจนทำได้ ก็ ดีใจครับที่ที่ยิงได้
พี่น้องแต่ว่าที่ดีใจกว่าคือเราแบบเราช่วยกันเล่น
เราเราเราเล่นเป็นทีมนะครับทีมชนะ
ได้ จังหวะจ่ายลูกแรกนี่พี่พิชชี่แซวก่อนเข้ารายการบอกว่าคล้ายๆลินการ์ดเลยนะ
แต่ดีกว่าเยอะแต่ดีกว่าเยอะ เก่งกว่าค่ะเท่านั้น แสดงว่าเก่งกว่าใช่ไหม
จังหวะนี้นะ มาดูอีกคนนึงครับก็คือเจริญศักดิ์วงกรครับ
หรือว่าเจ้าเท่นะครับเป็นตัวสำรองที่ลงมาในช่วงห้านาทีสุดท้ายนะครับ
ก็เปิดเผยหลังจากที่ลงสนามนะครับ บอกว่าทำได้สองประตู
เป้าหมายหลังจากนี้ก็คงจะตั้งใจที่จะทำให้ดีในแมตช์ที่เจอกับออสเตรเลียนะครับ
ซึ่งแมตช์ออสเตรเลียเนี่ยเขายอมรับว่ายากกว่า แล้วก็เป็นทีมที่เก่งกว่าบาเรนแน่นอนครับ

อย่างไรก็ตามเขากับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็พร้อมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
เพื่อให้ผลการแข่งขันตามที่ต้องการนะครับ
คือชื่อเท่เนี่ยลงมาช่วงท้ายยิงสองประตูนี่ เท่ เท่คูณสองไปเลยอะ เท่ ไปเลย
ใช่เท่มากแล้วก็โอ้โหท่าดีใจเท่ด้วยยิง

เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ของเจ้าเท่ครับ
แล้วก็ออสเตรเลียเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วแล้วก็ถึงแมทแรก
วันนี้เขาจะเสมอแล้วเราก็ประมาทไม่ได้
เราก็ต้องพยายามทำงานหนักแล้วก็พยายามจะทำเต็มที่ที่สุดครับผม
ยิงประตูได้ดูหล่อขึ้นมาทันทีนะคะ
อีกหนึ่งนักเตะที่ได้รับเสียงชื่นชมจากโลกโซเชียล
ในเกมเมื่อวานนี้คือคนนี้เลยค่ะสรวิทย์พานทอง
เป็นมิดฟิลตัวกลางที่ไม่มีชื่อในซีเกม
แล้วก็มีชื่อเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในตำแหน่งกองกลางตัวตัดเกม
ซึ่งก็ปรากฏว่าทำหน้าที่ได้อย่างแนบเนียน

ใช่ครับคือเจ้าตัวเนี่ยจริงแล้วอาจจะถนัดไปในเรื่องของเกมรับมากกว่าเกมรุกมากกว่า
ขออภัยแต่ว่าพอถูกอากิระนิชิโนะให้มาเล่นเป็นกองกลางตัวรับ

เขาเคยเล่นตอนสมัยที่เล่นฟุตบอลนักเรียนกับอสัมชันธนบุรีอยู่แล้ว
นะครับแล้วก็กลับมาเล่นตำแหน่งนี้อีกครั้งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะได้รับบทบาทในสโมสร
ก็คือไปเล่นทางริมเส้นแล้วก็เจ้าตัวเองเนี่ย
เป็นหนึ่งในตัวเลือกของโค้ชนิชิโนที่จะมาลงเล่นเป็นแบ็คซ้าย
แต่ว่าโค้ชนิชิโนตัดสินใจให้สตาร์ทที่ตำแหน่งนี้
ปรากฏว่าได้รับเสียงชื่นชมค่อนข้างดี
แล้วก็เล่นร่วมกับกฤษฎากาแมนได้ค่อนข้างลงตัวนะครับ
เพราะว่าจริงๆตำแหน่งกองกลางตัวรับเนี่ย
ตอนซีเกมถือว่าถูกวิภาควิจารณ์
เพราะว่ามันต่างจากชุดใหญ่ชุดใหญ่ที่มีสารัชกับพิธีวัฒน์
คือค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับ
แต่ว่าพอเป็นชุดนี้เนี่ย เป็นสรวิทย์กับกฤษดาก็ลงตัว
เริ่มลงตัวเริ่มที่จะเห็นอนาคตของสองคู่นี้
เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามมันก็ต้องรอดูในนัดต่อไปด้วยนะคะใช่ครับ
ใช่ครับส่วน ยอดการขายบัตรตอนนี้หลังจากที่แมตช์แรกนะครับ
แมชแรกนี่แฟนฟุตบอลค่อนข้างน้อยนะครับผม
แต่ว่าแมชต่อไปนะครับทีมชาติไทยก็แน่นอนเจอกับออสเตรเลียนะครับ
โค้ชอากิระนิชิโนนะครับก็เปิดเผยเหมือนกันในเรื่องตรงนี้นะครับ
บอกว่าในเกมที่จะเจอกับ ออสเตรเลียเนี่ย
อาจจะยังยึด สิบเอ็ด ผู้เล่นแกนหลักเหมือนชุดเดิมนะครับ
เพราะว่าโดยรวมแล้วค่อนข้างลงตัวแต่ก็คงต้องดูเงื่อนไขของผู้เล่นด้วยนะครับ
ว่าใครเหมาะสมที่สุดรวมถึงอาการบาดเจ็บ
แล้วก็แท็กติกของทีมชาติออสเตรเลียด้วยเป็นอย่างไร
เพราะว่าหลังจากจบแมชนี้น่าจะมีการไปรีวิวการเล่นของทีมชาติออสเตรเลีย
ที่ลงเล่นกับอีรักษ์แล้วก็นำมาปรับใช้เหมือนกัน
ทีนี้สำหรับเกมนัดต่อไปที่จะเจอกับออสเตรเลียนะคะแฟน
แฟนฟุตบอลยังสามารถเข้าไปเชียร์ช้างศึกทีมชาติไทย
ชุดยูยี่สิบสามกันได้ติดขอบสนามนะคะ
เพราะว่าล่าสุดจากการเข้าไปเช็คบัตร

โอ้โหยังเหลือเยอะนะครับถือว่ายังเหลือเยอะพอสมควร
ใครที่อยากจะไปดูแล้วยังไม่มีตัวก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้
ซึ่งเมื่อวานนี้จริงแล้วหลังจากที่ผลการแข่งขันออกมาดี
หลายกระแสในโลกโซเชียลก็มีพิมพ์บอกเหมือนกันว่า
วันที่ สิบเอ็ด นี้วันเสาร์ด้วย
จะเดินทางไปชมเพราะว่ามันสามารถวางแผนการเดินทางได้ง่าย
เป็นวันหยุดด้วยแล้วก็ฟอร์มไทยเล่นดี
สุพนัทเหมือนตาเองก็บอกว่าอยากจะให้แฟนฟุตบอลเข้าไปชมกันให้

เพราะเมื่อวานถ้าดูจากภาพถ่ายทอดสดก็จะเห็นว่าอาจจะโล่งเล็กน้อย
คือจังหวะเฮในสนามมันยังแบบไม่ค่อยสะใจ
มันยังแบบโอเคมีเสียงเฮจริงแต่ว่ายังไม่ได้กระหึ่ม
เหมือนตอนชุดใหญ่ที่ตอนนั้นคนดู สามสี่ หมื่นแบบนั้น
อาจจะมีโอกาสได้เห็นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในเกมวันเสาร์นี้

แม้ว่าเราจะเคยชนะ บาเรนมาแล้วในนัดแรก
แล้วก็มีโอกาสที่เราจะเข้ารอบต่อไป
แต่ก่อนหน้านี้ครับรายการนี้จัดการแข่งขันมาแล้ว สี่ ครั้ง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับสามครั้งก่อนหน้านี้ทีมเจ้าบ้าน เปิดการแข่งขัน
ก็คือลงเล่นนัดแรกด้วยการเก็บชัยชนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงรวมถึงไทยด้วยนะครับ
สองพันสิบแปดทั้งหมดเนี่ยชนะในนัดแรกทั้งหมดแล้วไทย สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ชนะ แล้วเขาเข้ารอบไหม
ซึ่งเราเนี่ยสองโปรแกรมตัดถัดไปนี่เป็นงานหนักด้วยเพราะว่าต้องเจอกับออสเตรเลียก่อน ตามด้วยเจอกับอิรัก ครับ
ทีนี้มีสามคะแนนในกระเป๋าเนี่ยมันสบายใจได้หน่อยแต่ว่าถ้าเก็บได้อีกสักคะแนน
หรือสักสองคะแนนอย่างดี สามสี่ คะแนนไปเลย จะได้การันตีการเข้ารอบนะคะ
คือประวัติศาสตร์ต้องไม่ซ้ำรอยกับทีมอย่างโอมานกับจีนนะครับ
คือที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าทีมอย่างโอมานกับจีนเนี่ยเขาเจอทีมโถที่สี่เหมือนเราเนี่ย ในแมตช์แรก ค่ะ
ก็เหมือนเราเราเจอทีมโถที่สี่ก่อนแต่ว่าไปสะดุดกับทีมโถที่สามกับโถที่
สอง เพราะฉะนั้นอีก สอง แมตช์เจอโถที่ สาม ก็คือออสเตรเลียวันที่ สิบเอ็ด มกราคม
แล้วก็เจออีรักษ์โถที่สองวันที่สิบสี่มกราคมเนี่ย
เราจำเป็นที่จะต้องมีแต้มนะครับเพื่อที่จะล้างอาถรรพ์ที่เคยเกิดขึ้น

อย่างน้อยหนึ่งแต้มก็ยังมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบนะคะ
ซึ่งทั้งสองเกมนี้ก็แข่งขันที่เดิมสนามราชมังคลากีฬาสถาน
ยังสามารถซื้อบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันกันได้นะคะ
โดยแข่งเวลาเดียวกันก็คือ สองทุ่มสิบห้านาทีนะคะ

เตะต้องการกำลังใจจะได้เฮกันสนุกหน่อยนะคะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬาฟุตบอลอินโดนีเซีย

ระหว่างที่ทีมอินโดนีเซียเปิดบ้านเจอกับทีมมาเลเซีย
ของแฟนบอลทีมชาติอินโดนีเซีย
กับแฟนบอลทีมชาติมาเลเซียที่สนามบุกิจจาริว
ก็เลยทำให้มีคำประกาศออกมาแล้วว่าจะสั่งปรับเงินการลงโทษนะคะ
สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียจะถูกปรับเงินประมาณเยอะนะ

ทุกครั้งในการเป็นเจ้าภาพ ในการเป็นเจ้าบ้าน
ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่

ก็คือต้องเล่นแบบไม่มีแฟนบอลที่ในฐานะของแฟนบอลเจ้าบ้านนะครับ
ในครั้งนี้อินโดนีเซียเขาเหลือโปรแกรมในบ้านแค่แมชเดียว

จริงถ้าพูดถึงมุมของไทยไม่ค่อยดีนะ
เราจะได้ง่ายหน่อย ส่วนสมาคมฟุตบอลมาเลเซีย
ถูกปรับเงินเหมือนกันนะคะแต่ว่าถูกปรับหนึ่งล้านห้าแสนบาท
จากปัญหาที่แฟนบอลของมาเลเซีย
ไปกระทบกระทั่งกับแฟนบอลของอินโดนีเซียในบ้านของตัวเอง
รวมถึงกรณีของกุญซือของทีมอย่างตันเชงโฮนะคะ
ที่ไม่ให้สัมภาษณ์หลังเกมที่มาเลเซียบุกไปแพ้เวียดนามค่ะ